มันก็มีแบบ พวกพี่ๆแบบดูถูกผมก็แบบ
เดี๋ยวมันก็คงกลับมาเพชรบุรีเหมือนเดิมแบบ
แบบรุ่นพี่แบบคนอื่นๆที่แบบขึ้นมาแล้วก็ลง

ตามโรงเรียนครับฟุตซอลเล่นมาเ

ผมก็เล่นบอลใหญ่มาตลอดยันมหกก็
ไปไปคัดที่เกษมบัณฑิต
ขึ้นมาแบบมาซ้อมกับลงทีมกับห้องเย็นท่าข้ามครับก็เหมือน
พี่ชวนมาแล้วก็พี่อ้วนครับแบบชักชวนให้แบบมาเล่นไหม
เล่นแบบจริงๆจังแล้วเขาก็ เซ็นสัญญาผม
ก็อยากเล่นให้เขาแบบว่า
แล้วก็ มี พี่อ้วนให้ขึ้นมาแบบแบบเริ่มเรียนจบนะครับให้มา มาห้องเย็นท่าข้ามก็แบบ
มันก็มีแบบพวกพี่แบบดูถูกผม
ก็แบบว่าเดี๋ยวมันก็คงกลับมาเพชรบุรีเหมือนเดิมแบบ
แบบรุ่นพี่แบบคนอื่นๆที่แบบขึ้นมาแล้วก็ลง
ขึ้นมาแล้วก็ลงครับ เขาก็ดูถูกผมผมก็ อยากแบบ ให้คำดูถูกนั้นแบบมันหายไปครับ
ให้แบบว่าให้ผมรู้ว่าผมก็ไม่เหมือนคนอื่นได้ครับ
แล้วผมก็ขึ้นมาห้องเย็นท่าข้ามเขาขึ้นมาแบบปีแรก
ก็คือเป็นตัวหลักเลยครับผมว่าไม่ได้ส่งถูกส่งกลับเลย
เป็นตัวหลักเป็นชุดหลักแล้วก็ได้ที่สองครับ
พอมาปีนี้ปีปีล่าสุดครับ
ก็เป็นตัวหลักเป็นเป็นอะไรมาตลอดครับ
จนมีชื่อติดทีมชาติไทย
ผมก็ประสบความสำเร็จในอีกขั้นครับอยาก
พี่พวกพี่ที่แบบ เชิญให้ให้ผมมาเล่นฟุตซอลนะครับ

ผมยังไม่รู้ว่าผมจะไปทางไหนต่อแล้วครับก็มีที่พี่เนี่ยที่แบบ
มาถึงทุกวันนี้ครับถ้าไม่มีวันนั้นก็คงไม่มีผมวันนี้ครับ
ผมก็มีน่าจะหลายทีมนะครับไป แบล็คเพร์ล ชลบุรี ธรรมศาสตร์ ท่าเรือครับ
แบงคอกงั้นห้าห้าทีมน่ากลัวครับ ถ้าข้ามก็น่ากลัวนะครับ
ลีกกับทีมชาติก็ต่างกันมากครับแบบว่าทีมชาติมันเขี้ยวกว่าครับในลีกมันยังไม่เขี้ยวเท่าไหร่ครับ
เรื่อง เล็กๆน้อยๆแบบทีมชาติมันมันละเอียดมากครับ ในลีกมันไม่เท่าไหร่ครับ
แต่ทีมชาติมัน ผมว่า ละเอียดมากครับ ก็เลยแตกต่างกันเยอะ
ไม่กดดันนะครับ แต่ว่า พอไปข้างในแบบโค้ชเงี้ยเราก็ต้องทำให้ให้เขาเห็นมันจะกดดัน
ตอนที่แบบว่าโชว์ฟอร์มให้เขาเห็นอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าเราทำไม่ดีเขาก็อาจจะไม่เรียกเรา
เราก็กดดันตรงนี้ครับ อยากอยากโชว์ฟอร์มดีๆครับ
ผมก็อยากเป็นนะครับอยากติดไปประสบความสำเร็จ เป็นตัวหลักให้ได้ครับ
ต้องพัฒนาไปให้ได้ครับ ปีนี้ก็แบบได้รองแชมป์ ของแบบฟุตซอลลีกมาสองปีแล้วครับ
ปีนี้ปีล่าสุดก็ได้รองแชมป์ผมก็น่าจะลบคำดูถูกที่เขาพูดไปได้แล้วนะครับ
ปีหน้าอยากให้ เชียร์ท่าข้ามแล้วผมน่าจะมากันแน่ครับแบบว่าให้ได้แชมป์กันสักครั้งครับ
ผมน่าจะใส่กันเต็มร้อยแบบตัวผู้เล่นด้วยอะไรด้วยครับ อยากประสบความสำเร็จ
แล้วอยากให้ไปถึงขั้นทีมชาติฟุตซอล ได้แชมป์ทีมชาติไทยอะครับ
ไม่ว่ารายการอะไรก็ได้ครับอยากให้ได้แชมป์สักครั้งในชีวิตครับ
อยากให้พ่อแม่แบบครอบครัวผมแบบคนที่บ้านแบบติดตามผมแบบภูมิใจ
แบบดีใจแบบที่ผมประสบความสำเร็จ
ครับ ที่ผมแบบ ฝึกซ้อมมาตั้งแต่เด็กครับแบบ คือว่ามีความใฝ่ฝันนะครับ